เรื่องของวงการเพลงมันยังไม่หมดค่ะคุณ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่งคนนี้ลำยองน้องหินห่าว

เพลงนี้แหละเจ้าของเพลงนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะ
เธอก็เด้งเต้นอยู่บนเวทีหน้าฮาน
เขาบอกว่าคือเธอเนี่ยเป็นเจ้าแม่เต้นหน้าห้านนะคะ
เต้นแบบแซ่บแต่งตัวแบบนี้โยบดจ้า
ล่าสุดค่ะกระโดดกระโดดเด้งเต้นอยู่ดี
มีคนขึ้นเวทีเอามือมาคลำจะโดนเป้าเธอ

ไม่ใช่นะคะคุณค่ะแต่ว่าลำยองเธอก็บอกว่าตกใจเหมือนกันนะ
แล้วเธอจะมีวิธีการจัดการอย่างไรเดี๋ยวให้ไปฟังกันรวมถึง
มีคนเมาส์บอกว่าลำยองเนี่ยเธอไปอัพหน้ามาอยากจะให้เหมือนนักร้องรุ่นน้องอย่างหญิงลีศรีจุมพลหรือเปล่า
ทั้งทรงผมทั้งอะไรอย่างนี้ก๊อปปี้กันมาหรือเปล่าไปฟังกันดูค่ะ ยกมือแบบบ่เสร็จบ่แล้วคือจะแบบจะให้ได้เลย
จะจะจะตีจะตีจิมมี่ให้ได้ สิ่งที่เขาเห็นได้ก็คือเปลี่ยนท่าเต้นค่ะ มีตลอดอยู่แล้วค่ะ ชิ้นค่ะ ชิ้นค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เป็นหมอลำซิ่งโคโยตีมานี่คือหลายปีเลยค่ะสิไปห้ามเขาบ่ได้เพราะว่าหนึ่งการแต่งตัวเขาแบบแบบนี้ การละเล่นเขาแบบนี้ฉะนั้นแล้วเขาต้องเขา
ใจเขาแล้วก็เข้าใจเขาป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดหนาแบบนี้มาแต่ใดค่ะแค่แค่แค่ทำจมูกอย่างเงี้ยค่ะกับจ้าจักหน่อยนะคะเกิดมาแบบว่าเขี้ยวค่ะก็มีมาแต่เกิด
หญิงลีเพิ่นสวยน้องน้องน้องน้องว่าสวยนะคะก็แสดงว่าลำยองมีความสวยคือน้องค่ะ
เออเห็นไหมพี่ลำยองเขาบอกว่าน้องหญิงลีสวยถ้าเกิดมีคนบอกว่าเหมือนหญิงลีแปลว่าอุ๊ยภูมิใจว่าตัวเองสวยเหมือนน้อง
แล้วน้องเขาก็ดังด้วยเขี้ยวนี่มีมาแต่กำเนิดไม่ได้ไปทำให้เหมือนทำแต่จมูกอย่างเดียวเนี่ยเป็นคนตรง ก็บอกเลยทำอะไรก็บอกเหมือนกันนะคะ ตรง
แต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องของการที่จะโดนลวนลามอะไรอย่างนี้คือชินแล้วแล้วก็มีวิธีการป้องกันตัว
ยังไงยังไง เจอมาบ่อยเธอก็เต้นเต้นใช่ไหมปกติเด้งอันนี้ยกขาแทน ดูซิจะเอามือลงหรือเปล่า
คนอยู่หน้าเวทีก็ต้องก็ต้องหลบกันบ้างนิดนึง เป็นวิธีป้องกันตัวนะคุณผู้ชมนะอย่าไปลวนลามเขาเลยเขาเป็นนักร้องเนาะ